ทหารกองกำลังผาเมืองก็ได้ยิงปะทะกับคนร้ายนะครับ
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศพม่า

ก่อนที่จะยึดของกลางยาบ้าได้รวมกว่าสามล้านหกแสนเมตร
แล้วก็ยาไอซ์อีกกว่า เก้า กิโลกรัม
ส่วนคนร้ายสามารถหนีข้ามแดนไปได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุยิงปะทะระหว่างทหารกองกำลังผาเมืองและกลุ่มชายฉกรรจ์เกือบสิบห้าคน

บริเวณที่ราบเชิงเขาในพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยไคร้หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่า
จะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากชายแดนผ่านเทือกเขา
และพื้นที่ราบบริเวณดังกล่าว
ทหารและตำรวจภูธรแม่สายจึงนำกำลังออกลาดตระเวน
โดยกระจายกำลังเข้าตรวจตราตามจุดต่าง
ก่อนสังเกตเห็นชายชะกันกลุ่มดังกล่าว
เดินลัดเลาะในเส้นทางตามไหล่เขา
ในจำนวนนี้มีหนึ่งคนถือปืนยาวไม่ทราบชนิดสองกระบอก
ส่วนคนที่เหลือแบกกระสอบฟาง
ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นกระเป๋าเป้ไว้ด้านหลัง
เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเพื่อขอเข้าตรวจค้น
แต่กลุ่มชายชะกันทิ้งกระสอบฟาง
ก่อนใช้ปืนยิงเปิดทางเพื่อวิ่งหลบหนีเข้าป่า
หลังเสียงปืนจากการปะทะสงบลงเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบกระสอบฟางหกใบภายในบรรจุยาบ้ารวมหกแสนเมตร
เจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นของกลางพร้อมกระจายกำลังออกติดตาม
ไล่ล่ากลุ่มชายชะกันดังกล่าวที่หลบหนีไปได้
ซึ่งระหว่างทางยังพบกระสอบฟางเพิ่มอีก ยี่สิบสี่ ใบ
มียาบ้าบรรจุอีกจำนวนหนึ่งและยังพบยาไอซ์ในถุงพลาสติก
ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทหารจากกองกำลังผาเมืองยังตรวจยึดยาบ้าได้ สองแสนเมตร
ในกระเป๋าเป้ของชายต้องสงสัย
หลังทหารเข้าตรวจค้นขณะเดินข้ามแม่น้ำสาย
จากฝั่งประเทศพม่าเข้ามาในประเทศไทย
บริเวณบ้านป่าสางงามอำเภอแม่สาย
แต่ชายคนดังกล่าวทิ้งเป้วิ่งหลบหนี

พลตรีจิรเดชกมลเพชรผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดปรับรามยาเสพติด
แถลงผลปฏิบัติการปราบรามการลักลอบลำเลียงยาเสพติดวันนี้
สามารถตรวจยึดยาบ้าได้ทั้งหมดรวมกว่า สามล้านหกแสนเมตร
และยาไอซ์อีกเก้ากิโลกรัม
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานยังคงเข้มงวด
ในการสกัดกั้นและปรับรามยาเสพติดตามแนวชายแดน
และตรึงกำลังเพื่อป้องกันการลักลอบลำเลียงยาเสพติด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน